แต่เมื่อวานนี้นะครับเรื่องของช้างป่านะฮะช้างป่าที่พบว่าไปตกน้ำตกเหวนรกที่อุทยานแห่งชาติ
เขาใหญ่แล้วก็ตายไปหกตัว นะมีอีกสองตัวนะครับ ค่ะ
ที่อยู่ที่แถวแถวริมขอบน้ำตกอะนะอ่าลักษณะท่าทางก็ดูแล้วแบบอื้อหือ
เป็นห่วงมากเป็นตัวแม่กับตัวลูกนะครับ
ก่อนที่ทั้งสองตัวนี้จะเดินฝ่าน้ำตกที่น้ำก็ไหลแรงเชียว
จากแถบริมหน้าผาแถวนี้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้
เมื่อคืนนี้ก็ยังเป็นห่วงกันอยู่ว่าตลอดทั้งคืนแล้วเนี่ย
ถ้ามีฝนตกลงมาอีกหรือว่าถ้าดินมันซุดมันอะไรยังไงอีกเนี่ย
เขาจะอยู่กันยังไง ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องคอยมองอยู่ห่าง
เฝ้าระวังแล้วก็ให้อาหารแล้วก็รอดูให้ช้างทั้งสองตัวนี้
สัญชาติยานแล้วก็กลับเข้าไปในป่า
เนี่ยฮะปรากฏว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยอะอืม
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เจอแล้วค่ะอ่าไม่เจอแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะคาดว่ากลับเข้าป่า
เป็นที่เรียบร้อยแล้วปลอดภัยแล้ว แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการบาดเจ็บอะไรด้วย
อืมไม่ได้พลัดตกน้ำแล้วก็ไหลอะไรไปอีกไม่มีแล้วนะครับ
ที่เหลือคือเรื่องของซากช้างหกตัวแล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ไปประชุมความคืบหน้าการติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าช้างสองตัว ที่หลังจาก ได้ขึ้นไปเอาโดรน บินสำรวจนะครับ
พบว่าสองตัวแม่ลูกที่รอดชีวิตไม่ได้อยู่ในจุดสุดท้ายที่เห็นกันเมื่อวานนี้ตอนมืดนะครับ
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเข้าไปในป่าแล้วหรือเปล่านะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายาม หาร่องรอยการเดินนะ
แล้วก็ไปเจอร่องรอยการเดินไปเจอ มูลช้างสดเนี่ยขี้ช้างสดสดอะนะ
มีกลิ่นสับปะรดซึ่งเป็นอาหารที่เจ้าหน้าที่โยนไปให้ช้างเมื่อวานนี้
มั่นใจว่าช้างน่าจะเดินเข้าป่าตามสัญชาติยานของสัตว์ป่า
แล้วก็มีข่าวดีเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยการบาดเจ็บของช้างทั้งสองตัวเลยนะครับ
ไม่มีเลือดหยดไม่มีอะไรเลย จากการบินสำรวจไม่พบซากช้างตายเพิ่มในน้ำตกเหวนรกเพิ่มด้วยนะครับ
เท่ากับว่ามีที่หกตัวนะ หลังจากนี้จะประเมินกันว่าจะเก็บกู้ซากช้างทั้งหกตัว
น้ำตกเหวนรกยังไงนะครับ เบื้องต้นที่ประชุมกันมีอยู่สามวิธี
ก็คือหนึ่งขุดหลุมฝังกลบแต่วิธีนี้ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก
เนื่องจากสภาพพื้นที่จุดที่พบศพช้างเนี่ยมันเป็นหินค่ะคือถ้าจะขุดมันก็ลำบากนะครับ
รถแบ็คโฮก็ไม่สามารถเข้าพื้นที่เพื่อจะไปขุดเจาะได้
สอง ก็ต้องชำแหละ ชำแหละ ซากของช้าง ให้เป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนชิ้นส่วนไป
แล้วก็ปล่อยให้ย่อยสลายตามธรรมชาติ หรือไม่ก็สาม ชำแหละแล้วก็เอาซากขึ้นมา
แล้วก็เอาไปเผาทำลาย นายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่า
ขณะนี้ทางอุทยานได้สั่งปิดการท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกเหวนรกเป็นการชั่วคราวนะครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการจัดการเรื่องซากช้างหกตัวเพื่อเอาขึ้นมาจากน้ำ
ส่วนช้างคู่แม่ลูกสองตัวที่รอดชีวิตได้รับรายงานว่า
เจ้าหน้าที่ที่สังเกตตลอดทั้งคืนนะพบว่าช้างทั้งสองตัวไม่ได้อยู่ที่จุดหน้าผาแถวน้ำตกเหวนรกแล้ว
มีรอยเท้าเดินออกจากน้ำตกไปแล้วมั่นใจว่าทั้งสองตัวน่าจะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว
ส่วนการเก็บกู้ซากช้าง จะส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นเรือที่เขื่อนขุนด่านปราการชน
เพื่อล่องเรือย้อนเดินทางไปที่คลองต้นไสแล้วจะเดินเท้าขึ้นไปเพื่อไปตรวจสภาพที่ราบในภาคพื้นดิน
ที่จะสามารถกลบฝังซากช้างได้เบื้องต้น น่าจะใช้วิธีคือชำแหละซากช้างทั้งหมดก่อน
ที่อยู่ในน้ำตกอะนะ ย่อยชิ้นส่วนให้ง่ายต่อการลำเลียงก่อน
แล้วก็จะไหลปล่อยไหลไปตามน้ำตกนะครับ แล้วก็จะถอดงาด้วยนะ
พอไปถึงจุดที่นัดหมายกันไว้ก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ทำการฝังกลบ
เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคไม่ให้มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
แต่ว่า อันนี้เบื้องต้นนะยังไม่ได้ตัดสินใจอย่าง
เสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยว่าจะเอายังไงกันแน่ ซากช้างป่าทั้งหกตัวล่าสุด
ตอนนี้ถูกน้ำพัดไปอยู่ห่างจากจุดเดิมเมื่อวานนี้ประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตรแล้วนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสำรวจพื้นที่บริเวณน้ำตกไม่มีซากช้างป่าแล้ว
บริเวณดังกล่าวมีสภาพที่ค่อนข้างสูงชันอันตรายทางอุทยานไม่ให้ขึ้นเลย
คุณเขียนมาสอนคือสื่อมวลชนก็ไปไม่ได้มันอันตรายมาก
โดยงานที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยไปไม่ได้เลยนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านล่างที่ช้างถูกพัดไปรวมกัน
ล่าสุดนะตอนนี้ก็ได้คุมเป็นพื้นที่ที่อันตรายนะครับ
ป้องกันสิ่งต่างที่จะไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะห้าโมงเย็นนายณัฐพงศ์สิริชนะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
พบว่าจุดที่สี่มีรอยเท้าช้างขนาดเล็กเดินขึ้นจากทิศใต้มุ่งหน้าสู่ทิศเหนือ
แล้วก็มีรอยของช้างป่าบริเวณโป่งสามจุดที่กระจายอยู่ตรงนั้น
ร่องรอยการกินหน่อไม้ต้นพืชตามเส้นทาง
แล้วก็เจอขี้ช้างที่เป็นอาหารของเจ้าหน้าที่ที่จัดให้เมื่อคืน
ซึ่งการเก็บกู้ซากช้างป่าทั้งหกตัว
ผู้อำนวยการส่วนอุทยานสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีนายวิชัยพรลีแสงสุวรรณ
บอกว่าหลังเจ้าหน้าที่ขึ้นเรือที่เขื่อนขุนด่านประการชน
เพื่อเดินทางไปที่คลองต้นไสและเดินเท้าขึ้นไป
เพื่อตรวจสภาพที่ราบในภาคพื้นดินที่สามารถกลบฝังได้
เบื้องต้นเจอแล้วนะคะที่ที่เหมาะสมกับการฝังกลบ
อยู่ห่างจากจุดลงเรือที่เขื่อนขุนด่านประการชนประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
เป็นพื้นราบลำทานกว้างประมาณสามสิบเมตรได้
ก็วิธีการเก็บกู้ซากช้างทั้งหมดจะใช้วิธีชำแหละ
เพื่อย่อยชิ้นเนื้อแล้วก็ง่ายต่อการไหลไปตามน้ำ
เจ้าหน้าที่จะทำแนวกั้นเพื่อดักรอชิ้นเนื้อทั้งหมด
ฝังกลบบริเวณที่สำรวจเอาไว้
ส่วนจุดที่เจอซากช้างป่าทั้งตัวเนี่ยค่ะ
อยู่ห่างจากบริเวณที่เจ้าหน้าที่สำรวจไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเช่นกัน
รายงานเบื้องต้นก็ประมาณสองร้อยเมตรที่เดินเท้าเข้ามาจากหลังจากลงจากเรือนะฮะ
ก็จะมีสภาพเป็นที่ราบ แล้วก็ลักษณะลำน้ำประมาณกว้างประมาณ สามสิบห้า เมตร
คาดว่านะจากว่า มันก็ต้องใช้เวลาอยู่ที่กระแสกระแสน้ำด้วย
อาจจะใช้เวลาถึงห้าวันที่จะหลุดลงไปแล้วลอยไปถึงบริเวณนั้น
ครับไกลไกลไกลพอสมควรนะวันนี้เราก็ได้ซ่อมแซม พเนียดบางส่วนที่มันชำรุด
นะครับแล้วเราก็จะมีการสำรวจนะฮะว่าว่ามันจะ
สามารถจะสร้างธรรมเนียบเอ๊ะพะเนียดกันตรงไหนได้อีก
แต่ถ้าจะให้ปิดทางด่านเลยมันก็เป็นการปิดทางหากินของช้าง
ซึ่งมันถ้าเราปิดจริงๆมันก็ไม่ข้ามแต่มันก็อาจจะไปหาทางใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นการเสี่ยงมากกว่านี้เพราะตั้งแต่สร้างพะเนียดมาก็คือ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะก็เพิ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกซึ่งทางทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้น ครับ ก็เป็นความจำเป็นต้องนำซากช้าง
ขึ้นมาจากน้ำตกเหวนรกนะฮะ มันเรื่องของ มลภาวะกับสิ่งใช่ค่ะ
แวดล้อมอะไรพวกนี้นะครับแหล่งเพาะเชื้อโรคอะไรพวกนี้ก็ต้องจัดการให้ถูก
ถูกต้องด้วยคาดว่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณห้าวันนะครับเจ้าหน้าที่ที่ใช้ทำงานก็ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนนะครับ ค่ะ